จะพาคุณแม่ไปไหนดีแนะนำสักสองที่กันละกัน
พิศนุโลกกับสุราธานี
พิศนุโลกเนี่ยเขามีดอกลิ้นมังกรอยู่ที่ภูหินร่องกล้านะคะ
ส่วนที่สุราธานีค่ะก็นายกอบตเองออกมาเชิญชวนด้วยตัวเองเลยนะ
บอกว่าอยากให้ไปดูทั้งถ้ำน้ำแก้วทิพย์ชมหินงอกหินย้อย
เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่สวยงามต้องหาโอกาสไปชมมันสักครั้งหนึ่งนะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลคันทุลีอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เขาไปเที่ยวกันที่ถ้ำแก้วน้ำทิพย์
ตรงนี้เป็นหนึ่งในเก้าถ้ำของภูเขาชวาลา
รายล้อมไปด้วยสวนยางพาราแล้วก็สวนปาล์มน้ำมันค่ะ
บนภูเขาก็มีต้นไม้น้อยใหญ่ปกคลุมดูแล้วเย็นสบายสดชื่นไปหมดเลย
ประชาชนส่วนใหญ่เขาจะเดินทางไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ซึ่งก็คือพระพุทธรูปปูนปั้นเกจิอาจารย์ดังหลวงปู่ทวดและปู่ฤาษีนาคราช
ชมความสวยงามของหินงอกหินย้อยแล้วก็ชมค้างคาวที่อยู่ในถ้ำด้วยค่ะ
นายมงคลธรรมฤทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคันทุลีบอกว่า
ถ้ำแก้วทิพย์เนี่ยเกิดจากการร่วมแรงร่วมใจของคนในชุมชน
ต้องการที่จะให้พื้นที่ตรงนี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ
ซึ่งก็สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยนะคะ
ไปดูดอกไม้กันหน่อยค่ะที่พิศนุโลกนะคะ
ขึ้นเหนือไปสัมผัสบรรยากาศที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าที่ตำบลเนินเพิ่ม
ฤดูฝนแบบนี้เนี่ยมีดอกลิ้นมังกรสีชมพูสดออกดอกบานสะพรั่งตามโขดหิน
บริเวณน้ำตกร่มกล้าวพาราดอนปีนี้ปีแรกแล้ว
เนื่องจากป่าเนี่ยชุ่มชื่นแล้วก็อุดมสมบูรณ์มากนะคะ
นายสุภกุลจันลาหัวหน้าโครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริภูหินร่องกล้า
จังหวัดพิศนุโลกบอกว่า ปกติแล้วดอกลิ้นมังกรเนี่ยจะมีสีส้มหรือขาว
แต่ว่าที่นี่เป็นสีชมพูสดแบบนี้หาดูได้ยากมากเพราะฉะนั้นไปกันเลย
นี่ดอกลิ้นมังกรสวยมากนะคะเขาบอกว่าบางทีหน้าฝนอาจจะเฉอะแฉะไปเที่ยวไม่สนุก
ไม่จริงค่ะ ดอกไม้ ขึ้น ใช่ สวยงาม พกกล้องไปด้วยนะ โอ้ โห เพลิน
ภูหินร่องกล้านะคะพาคุณแม่ไปเที่ยวนะคะ